เพราะว่าเรื่องของเมนูเส้นเนี่ยนะ ยังไม่หมดเส้นยังไม่หมดใช่ไหม
อีกหนึ่งเส้นที่ถูกใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติผัดไทย ผัดไทย
เออผัดไทยนี่ต้องไปผัดไทยร้านนี้ผัดไทยลุงดำ
ที่จังหวัดพยาวครับเขาบอกว่าขายมานานมากสูตรนี้เนี่ย
ทำมาเกือบสี่สิบห้าปีแล้วลูกค้าแน่นเลยผัดไทยลุงดำสูตรโบราณ
ตั้งอยู่ถนนรอบเวียงประตูกลองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ที่เห็นอยู่นี้กำลังฟุบขมักเขม่นเลยนะครับลุงดำนั่นเอง
ลุงดำอายุ ห้าสิบเก้า ปีมีชื่อจริงว่านายยุวพงษ์ชูชื่น
ไปถามหน่อยลุงดำสูตรนี้ทำมานานไหมเป็นยังไงบ้างที่มาที่ไป
ดำก็บอกว่าได้สูตรผัดไทยที่ขายมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก
เก่าแก่มากฮะและที่สำคัญเขาผัดเนี่ยนะเขาไม่ใช้เตาแก๊ส
เขาใช้เตาฟืนครับเตาฟืนอุ้ย
แล้วก็เขาขายมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
คิดดูแล้วกันในยุคนั้นขายเนี่ยราคาแค่สองบาทนะ
สองบาทนี่คือไม่ใส่ไข่ แต่ถ้าใส่ไข่เนี่ยสามบาท ค่ะ
ปัจจุบันขายแบบนั้นไม่ได้แล้วครับ ใช่แล้วครับ ไม่ได้แล้วค่ะสามบาทไม่ไหวแล้วค่ะ
ก็แพงขึ้นมาตามยุคตามสมัยนะแล้วก็เขาขายที่บริเวณตลาดโต้รุ่ง
เขตเทศบาลเมืองพยาวเนี่ยเขาบอกขายมาเรื่อยจนลูกค้าติดใจพากัน
เรียกกันว่าผัดไทยลุงดำแต่ว่าบางคนเขาก็เรียกว่าผัดไทยลุงหนวด
มีสองชื่อ ผัดไทยลุงดำนั้นเขาบอกว่าเป็นสูตรโบราณ
แล้วก็ทุกอย่างเขาบอกว่าไม่ใส่กากหมูด้วยกุ้งสดก็ไม่มี
เหมือนกับผัดไทยในปัจจุบันเขาใช้สูตรเฉพาะตัว
เตาฟืนกับเตาถ่านเท่านั้นที่ใช้นะครับแล้วก็ผัดเนี่ย
มันจะมีกลิ่นหอมแต่ละวันมีลูกค้ามาอุดหนุนกันเพียบเลยทีเดียว
ต่อคิวกันยาวเฟ้ยเป็นสี่ห้ากิโลเลยว่างั้น ค่ะ

ศาลหลักเมืองเวียงแก้ว เมื่อก่อนเป็นเป็นสนามเวียงแก้วยังไม่ได้เป็นศาลหลักเมืองสมัยนั้นเป็นอำเภอพะเยาอยู่ ซึ่งสมัยนั้นขายแค่ห่อสองบาท คือเราคิดว่าเรายังรักษาสูตรเดิมๆอยู่ รักษาสูตรเดิมๆคือเราไม่ได้ไปยกเหมือนที่เขาเอามาใส่กุ้งมาใส่หมูใส่กากหมูใส่อะไรนี่คือคือเขามันเป็นของรุ่นหลังมาละแต่เราก็ยังรักษาแบบของเดิมๆไว้
ถ้าคนที่กินเขาเคยกินเขาก็รู้ว่าร้านนี้ยังแบบเดิมๆเก่าๆอย่างเงี้ย
เห็นไงล่ะเขายังรักษาสูตรเก่าสูตรโบราณเอาไว้นี่
แว๊บมีข้าวหมกไก่ด้วยนะ

แล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยนะสั่งไปเถอะอร่อยหมดทุกอย่างคุณผู้ชมครับ
สนใจนะไปกินกันได้ผัดไทยสูตรโบราณร้านลุงดำ
ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลเมืองพยาว
จุดสังเกตก็คือโรงเรียนอนุบาลเมืองพยาว

ร้านนี้เปิดขายตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจนถึงสี่ทุ่ม

โทรไปติดต่อสอบถามกันได้นะครับว่าเอ๊ะร้านลุงดำอยู่ตรงไหน